ไปดูสองสามีภรรยาคู่หนึ่งคือโดนผลกระทบจากโควิดสิบเก้า

ตัวสามีไปงมหอยเพื่อจะเอาหอยมาขายประทังชีวิต

และจังหวะที่ภรรยาเนี่ยเดินมาดูศพสามีโศกเศร้าเสียใจขนาดไหนให้คุณผู้ชมดูหน่อยนะครับ
จังหวะข้ามมาใกล้จะถึงหนองน้ำแล้วนะครับ
ผู้เป็นแม่หรือว่าภรรยาของผู้เสียชีวิตก็ล้มลงไปกับพื้นเลย
คนเป็นลูกนะคุณคือคนที่ใส่ชุดดำเนี่ย
รีบมาเรียกแม่แม่ตั้งสติแม่ตั้งสตินะแม่อะไรอย่างนี้นะครับ
นี่แหละฮะความเศร้าศกเสียใจของนางจุธามาศคำพารินนะครับ
ก็พูดกับเจ้าหน้าที่ขอให้เจ้าหน้าที่ช่วยงมหาร่างของนายคำเผยเสนาโคตรสามี
จมน้ำหายไปในบึงสร้างนางหลังวัดเจริญจังหวัดบุรีรำนะครับ
จนเจ้าหน้าที่ต้องคอยปฐมพยาบาลคุณจุธามาศนะครับ
ขณะที่เจ้าหน้าที่ชุดประดาน้ำได้ช่วยกันงมหาร่างของนายคำเผยด้วยความยากลำบาก
เนื่องจากบึงตรงนี้เป็นบึงขนาดใหญ่เนื้อที่กว่าเจ็ดสิบไร่น้ำเนี่ยมันลึกมากนะคุณลึกกว่าแปดเมตรนะครับ
เจ้าหน้าที่ลงค้นหาใต้น้ำนานกว่าสี่ชั่วโมงไม่พบนะครับ
นางจุธามาศภรรยาของผู้เสียชีวิตเล่าให้ฟังทั้งน้ำตานะครับบอกว่าตัวเธอเองและสามีเนี่ย
เปิดร้านขายของอยู่ที่มหาสารคามหลังจากเจอพิษโควิด สิบเก้า ทำให้ขายของไม่ได้เลย
มาขออาศัยญาติอยู่ที่อำเภอพุทธไทยสงฆ์เนื่องจากไม่มีบ้านอยู่
โดยชวนกันมาหาหอยขมขายเพื่อประทังชีวิตครับ แล้วก็มีคนสั่งหอยขม ยี่สิบ กิโลทีนี้ครับ
กับสามีก็แบ่งสายกันแบ่งทางกันในการไปงมหาหอยนะฮะก็สระเดียวกันนี่แหละครับ
แต่ว่าก็เดินไปรอบสระไปเรื่อยและเดี๋ยวค่อยหากันแล้วมานัดเจอกันตรงร้านค้าเวลาเที่ยง
เมื่อมาถึงเวลานัดอ้าวปรากฏสามีไม่มาตามนัดก็เธอก็เดินตามหารอบบึงเนี่ยนะครับ
ถามหาคนแถวผ่านไปผ่านมาแถวนั้นว่าเจอสามีเธอไหมแต่ไม่มีใครพบใครเห็นเลยนะฮะ
จนกระทั่งมาทราบว่ามีคนขายผักเนี่ยคุณมาเล่าให้ฟังบอกว่าเจอผีหลอกอยู่กลางบึง
ลักษณะของผีนั้นเป็นผู้ชายชูแขนขึ้นอยู่กลางบึงน้ำ
ทีนี้ครับตัวของนางจุธามาศเอกใจว่านั่นคงไม่ใช่ผีหรอก
คงเป็นสามีของเธอที่จมน้ำจมท่าอยู่กลางบึง
แล้วเธอก็ไปบริเวณตรงนั้นนะฮะเห็นรองเท้ากับกระมัง
จำได้เลยว่าเป็นของสามีมั่นใจว่าสามีจมน้ำ
แล้วก็นี่ไอ้คนเห็นน่ะดันบอกว่าผีหลอก

มันก็เลยหนี
เขาเข้าใจว่าเป็นยายจมน้ำแต่เขาเห็นยายเดินไปไปถามหาเขาก็เลยว่าเข้าใจว่าเป็นผีเขาก็เลยหนี

ว่านายคำเผยกำลังตะเกียกตะกายมั้งเนาะ

ชูมือชูไม้ขอความช่วยเหลือแต่ว่าชาวบ้านคิดว่าผีนะครับ
นางจุธามาศบอกนะครับว่าเหตุการณ์ครั้งนี้
ว่าสามีของเธอน่าจะเกิดอาการโรคลมชักกำเริบนะครับ
ซึ่งถือว่าเป็นโรคประจำตัวจนสามีจมน้ำเสียชีวิตนะครับ
ขณะที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ยังช่วยกัน
งมหาร่างของผู้เสียชีวิต
แต่จนถึงขณะนี้ก็ยังไม่พบนะครับ